คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท้องถนนนะฮะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
คุณตาวัยเจ็ดสิบหกปีขับรถยนต์พาญาติแล้วก็เพื่อนบ้าน
รวมห้าคนจะไปทำบุญไหว้พระที่จังหวัดนครนายก
แต่ระหว่างทางคุณนี่ฮะตรงเลี้ยวสามแยกเนี่ย
ปรากฏว่าตีวงกว้างครับแล้วรถยนต์เสียหลัก
ไปพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ในคูแบบนี้นะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเช้ามืดนะครับคือตีห้าที่ผ่านมานะครับ
มีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิต
มาถึงจุดเกิดเหตุก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจแล้วครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังนำรถยนต์สีขาว
ทะเบียนกไก่ททหารเจ็ดสี่สี่เก้าพระนครสิทธิยา
ขึ้นมาจากคลองชนไซฟอนคลองทรายนะครับ
ริมถนนสายเอเชียเทศบาลคลองจิกที่ตำบลคลองจิก
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ตำรวจสพบางปะอินตรวจสอบฮะ
พบผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือคุณตาบุญส่ง
สิริวานิชกุลอายุ เจ็ดสิบหก ปี
ซึ่งท่านเป็นคนขับคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่
แต่ว่าเสียชีวิตเพราะรถมันหงายแบบนี้

ส่วนผู้บาดเจ็บและผู้โดยสารทั้งหมด สี่ คน

มีพลเมืองดีช่วยเหลือออกมาได้สำเร็จ
นายสมบัตินาคศุกร์อายุเจ็ดสิบสามปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้โดยสารที่รอดชีวิตมาได้นะครับ

แถววัดสุคันธารามที่อำเภอบางปะอิน
กำลังจะไปเทศบาลตำบลคลองจิก

เพื่อเดินทางไปไหว้พระที่จังหวัดนครนายก

ตีวงกว้างนะฮะรถยนต์หลุด
แล้วก็ตกขอบถนนเสียหลักครับ

สภาพอย่างที่เห็นคือล้อชี้ฟ้านะฮะ

แต่ไม่สามารถช่วยคุณตาบุญส่ง
ซึ่งเป็นคนขับออกมาได้เพราะ

ชาวบ้านไม่สามารถปลดล็อกเข็มขัดได้นะครับ
ออกมาทางดีนะวิ่งมาไม่เร็วเท่าไหร่วิ่งมาคงจะเลยหน่อยแล้ว ตกฟุตบาท

บอกว่าโอ้โหตอนนั้นสะดุ้งตื่นเพราะมันยังเช้ามืดอยู่ใช่ไหมครับ

ก็เลยรีบออกมาดูครับเพราะว่ามีรถยนต์เนี่ย
หงายท้องล้อชี้ฟ้าตกลงไปในคลองแล้ว
ก็ใช้ไฟฉายส่องดูนะครับ
ได้ยินเสียงคนเคาะออกมาจากรถนะคุณ
เจ้าโกโก้ที่เห่านะฮะ
จนทีนี้ครับได้ยินเสียงคนเคาะกระจกอยู่ในรถ
ร้องขอความช่วยเหลือดังแววออกมาฮะ
ทีนี้ฮะคุณลุงบุญสมเนี่ย
ก็เลยรู้เลยว่ามีคนอยู่ในรถแน่ครับ
ช่วยออกมาได้สี่คนพยายามทุบกระจกรถหมดเลยนะฮะ
แต่ยังเหลือคนขับอยู่ในรถเนี่ยฮะ
ซึ่งสภาพหน้าคว่ำจมน้ำไปแล้ว
ทีนี้อ้อมไปเปิดประตูรถ
พยายามจะช่วยชีวิตเปิดได้
แต่คุณผู้ชมปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยไม่ได้
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิต

จังหวะที่เลี้ยวขวาเพื่อจะไปเทศบาลตะบนคลองจิก
แต่ว่าอาจจะตีวงเลี้ยวผิดนะฮะ
รถยนต์ตกขอบถนนแล้วก็เสียหลักพลัดตก

จนทำให้มีคนเสียชีวิตดังกล่าวนะครับ